ส่วนเรื่องของการเมืองก็ต้องตามกันต่อนะครับ
นายกรัฐมนตรียังมีการเจ็บตาอยู่เล็กน้อย
ใช่ค่ะคือวันนี้นายกก็ยังไปปฏิบัติภารกิจ

คือออกไปกลางแดดแล้วมันจะเป็นสีเข้มหน่อยสี

บางคนก็บอกใส่แว่นตาดำเท่เลยนะฮะ

นายกวันที่สิบมีนาคมนี้
จะไปขึ้นเวทีปราศัยที่โคราชไหม

นายกไม่ตอบอะไรแต่ชี้มาที่ตา

สีหน้าสีตานายกก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศ
กับคุณครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับนายกได้เยี่ยมชมนิทัศกาล
ก่อนที่จะบอกว่าขอให้คนไทยครับภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทยครับ
และหลังจากนั้นนายกได้ถือตรีเพชรครับ
และกล่าวกับสื่อมวลชนว่าไม่ได้จะนำไปทิ้มแทงใครครับ

และไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนในการลงพื้นที่หาเสียง
ในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ของพรรคพลังประชารัฐครับ

ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เดินจากตึกไทยคู่ฟ้ามาที่ตึกบัญชาการหนึ่งครับ
สื่อมวลชนพยายามสอบถามว่าได้ตัดสินใจหรือยัง
เรื่องไปช่วยพักพลังประชารัฐหาเสียงในวันที่ สิบ มีนาคมนี้
แต่ผลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามครับและชี้ไปที่ตา
ซึ่งวันนี้นายกรัฐมนตรีได้สวมแว่นกันแดดสีดำ
จากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ไปทำเลเซอร์ตารักษาต้อกระจก
ทำให้ดวงตาไม่สามารถสู้แสงได้ครับ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีครับได้เยี่ยมชมนิทัศกาลและกิจกรรมสาธิต
ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและการแสดงวัฒนธรรมของชุมชนดั้งเดิม
และชุมชนต่างชาติภายใต้งานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบเจ็ด ปี
กรุงรัตนโกสินทร์ครับและนิทรรศการภาพยนตร์แอนิเมชัน
เรื่องรามเกียรจากจิตกรรมรอบพระระเบียงพระอุโบสถ
วัดพระศรีรัตนศาสดารามที่นำมาเสนอต่อนายกรัฐมนตรีครับ
โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวตอนหนึ่งครับ
ว่าการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ
และขออย่าให้ศูนย์หายไปจากประเทศ
เพราะไม่มีใครทำได้นอกจากเราต้องทำของเราเองครับ
ต่อมานายกรัฐมนตรีครับได้ถือตรีเพชร
ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของฮานุมาน
ระหว่างการชมการแสดงในแต่ละชุดครับ
รวมทั้งได้กล่าวขอบคุณนักแสดงที่อนุรักษ์ความเป็นไทย

และต้องได้รับความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งรัฐบาลนี้ตั้งยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ
อิรวดี เจ้าพระยาแม่โขงเป็นรัฐบาลแรก

หันมาพูดกับสื่อมวลชนว่าตนถือตรีเพชรแบบนี้
เดี๋ยวสื่อนำไปเสนอข่าวว่าตนจะถือไปตอบโต้หรือทิ้มแทงใครอีก
ขออย่าให้ตีความกันไปเองครับ
ภายหลังการแสดงเสร็จสิ้นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ได้กล่าวกับนายกรัฐมนตรีว่าสื่อมวลชนรออยู่

นายกรัฐมนตรีระบุครับว่าสื่อไม่ถามเรื่องอื่น

ก่อนจะเดินขึ้นประชุมคณะรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการหนึ่งต่อไปครับ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เปิดเผยถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ว่าขณะนี้ยังไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ใดบ้าง
แต่ในส่วนของการดูแลเรื่องความปลอดภัย
จะดูแลตามความเหมาะสมที่กฎหมายสามารถทำได้ไม่ให้เกิดปัญหา
เหมือนนักการเมืองทั่วไปเวลาลงพื้นที่หาเสียงครับ
ผมยังไม่ทราบว่าไปพื้นที่ไหนบ้างนะครับยังไม่ทราบ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคงทำไปตามหลักที่จะไม่ไป ถอดก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของทางด้าน กฎหมายที่ว่าใช้ ทรัพยากรทางราชการ หรือว่าใช้เวลาทางราชการไป ก็ดูแลตามความเหมาะสมที่กฎหมายทำได้ ผมยกตัวอย่างเช่น การดูแลความสุขเรียบร้อยก็เหมือนคงจะเหมือนกับ
นักการเมืองท่านอื่นที่ลงไปในพื้นที่นะครับ

จะนำโครงการรถไฟชาญเมืองสายสีแดง

ขอบคุณนะคะคุณคาริน

ก่อนหน้านี้มีการเทียบเชิญว่า สิบ มีนาคม
จะไปบ้านเกิดของท่านนายกรัฐมนตรี
ก็คือพื้นที่เมืองย่าโมนครราชศรีมา
จากนั้นเสาร์อาทิตย์นะครับใช้วันหยุดราชการ สิบหก

ก็จะมาเวทีประสัยในพื้นที่กรุงเทพนคร
ต้องจับตามองกันว่าท่านจะลงพื้นที่
ไปกับพักพลังประชารัฐแบบตารางนี้หรือไม่นะครับ